เมื่อวานนี้หลังจากที่มีการอ่านคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูญไป
ที่จะให้มีมติยุบพักอนาคตใหม่แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคร่วมสิบคนเนี่ยนะคะ
มีกระแสคลื่นตามมาเยอะมากทั้งความเห็นของสสในพรรคอื่นๆแล้วก็การรวมตัวกัน
คือความเคลื่อนไหวเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ยังมีต่อเนื่องไม่หยุดเลย
แต่หลายคนพุ่งเป้าไปที่คนกลุ่มนี้ค่ะกกตเพราะว่าก็เป็นคนที่ยื่นคำร้องตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะ
ไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติเพราะกรกตตรวจสอบแล้ว
ไม่มีพักไหนกู้เงินเกินสิบล้านบาทตามที่กฎหมายห้ามค่ะ
ส่วนความเห็นจากสสพักร่วมรัฐบาลที่ไปสัมมนา
รับมือสู้ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ชนบุรี
ก็ทั้งเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจอดีตสสพักอนาคตใหม่นะคะ

ซึ่งก็จริงก็ถูกแอบจิกกัดไปเมื่อวานเหมือนกัน
ที่นายธนทรบอกว่าสสพักอนาคตใหม่จะออกไปใช้สีอะไรก็ได้

เรื่องนี้เขาว่ายังไงลองฟังเขาหน่อยค่ะ

ก็เป็นสอสออยู่พักภูมิใจไทยนะคะ
ส่วนแก่นำพักพลังประชารัฐเองก็บอกว่า

เน้นย้ำเรื่องไอ้เสียงปริ่มน้ำของรัฐบาลเลย
ว่าสอสออนาคตใหม่หายไปรัฐบาลก็ใจชื้นขึ้นแล้วสิ

เรายินดีอ้าแขนรับถ้าอดีตสสพรรคอนาคตใหม่

อันนี้เป็นคำพูดจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ

นะเปิดกว้างก็ใครอยากจะมา
อยู่ก็อยู่ ใครใครไม่อยากมา
ก็ไม่ต้องมา ขออนุญาตก็ทำได้ นะ อะไรนะ สั่งการจับตาเป็นพิเศษไหมคะ สั่งการจับตา

ถามผมได้ไงล่ะเออ เขาคิดไปเองนี่หมายถึงว่าคิดไปเองเรื่อง เขาคิดเองว่ามีเป็นมีผู้
รัฐธรรมนูญทุกอย่างนะทุกอย่างเพื่อไม่ไม่ได้มีเราไม่ได้เอา เอารัฐธรรมนูญคนนู้นมาใช้คนนี้มาใช้ก็รัฐธรรมนูญของไทยก็ว่าไป

พรรคอนาคตใหม่บอกว่าก็จะเดินหน้าต่อ

แต่ก็ยังมีสอสอบางส่วนที่ยังอยู่ในสภา
ก็ต้องหาสังกัดพักการเมืองลงภายในหกสิบวัน
เมื่อช่วงเย็นค่ะสักห้าโมงครึ่งนะคะ
ทางสภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย
ที่มีชื่อว่าประเทศนี้ไม่มีความยุติธรรม
ลานปรีดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ก็มีคนไปปราศัยร้องเพลงจุดเทียนทวงคืนความยุติธรรมนะคะ
ก็มีการดูแลความสงบโดยตำรวจนครบานทั้งในและนอกเครื่องแบบ
แต่กิจกรรมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ

ว่าทีนี้แล้วใครจะรับไม้ต่อจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

แล้วก็สอสอที่ยังเหลืออยู่ในสภายังเหลืออยู่หกสิบห้าคน
ก็จะต้องสังกัดพักใหม่ภายในหกสิบวัน
จะไปสังกัดพักไหนหรือมีพักอะไรรองรับเอาไว้อยู่ในใจแล้วหรือเปล่า
หรือจะไปเข้าร่วมกับฝั่งรัฐบาลไหม
เหมือนที่ พลเอกประวิทย์บอกไว้